ความคืบหน้าอาการป่วยของคุณปอทฤษฎีค่ะ
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะที่โรงพยาบาลรามาธิบดี
ขณะที่ทางคณะแพทย์นะคะก็ยังไม่มีประกาศใดๆออกมาถึงความคืบหน้าของพระเอกคนดังค่ะ
เช้าวันนี้ที่หออภิบาลผู้ป่วยวิกฤตโรคหัวใจอาคารสมเด็จพระเทพรัตน์โรงพยาบาลรามาธิบดี
ยังคงมีสื่อมวลชนหลายสำนักเฝ้าติดตามความคืบหน้าอาการป่วยขั้นวิกฤตของพระเอกดังปอทฤษฎี
ซึ่งวันนี้ล่วงเข้าวันที่ ยี่สิบสี่ แล้วของการรักษาตัวค่ะ
ซึ่งล่าสุดนะคะยังคงไม่มีประกาศจากทีมแพทย์
ความคืบหน้าอาการของปอเป็นระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์เต็มแล้ว
นับจากวันที่มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าว
ตั้งแต่ช่วงเช้าด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มค่ะ
แต่ก็ไม่ได้เดินทางนะคะมาพบปะหรือหารือให้สัมภาษณ์ใดๆกับสื่อมวลชน
ยังคงต้องส่งกำลังใจให้คุณปออย่างต่อเนื่องนะคะ
ให้ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้ค่ะไป